อรี่บอกไปสถานการณ์โควิดนะคะในแวดวงแวดวงบันเทิง
ต้องบอกว่าโหยังสาหัสสากันอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้นะคะทีมข่าวของเราได้รับแจ้งข่าว
จากผู้จัดการส่วนตัวของอาต้อยเศรษฐานะคะ
ก็เป็นศิลปินแห่งชาติค่ะอายุก็เยอะแล้วนะคะเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
ต้อยติดเชื้อโควิดสิบเก้าอีกรายคุณผู้ชมค่ะ
โดยก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันนะคะลูกสาวคุณอีฟพุทธิดาเนี่ยค่ะคือได้ไปตรวจก่อนแล้วนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าเธอนะคะกับสามีซึ่งเป็นลูกเขยของอาต้อยเนี่ยติดนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็มาทราบอีกวันนึงนะคะว่าหลานก็คือลูกของคุณอีฟเนี่ย
น้องมีบุญติดนะคะดังนั้นค่ะอาต้อยเศรษฐาก็เลยไปตรวจนะคะ
รอบสองค่ะซึ่งผลออกมาเป็นบวกค่ะตอนนี้นะคะต้อยก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งปัจจุบันอย่างที่ทราบกันค่ะอาต้อยเนี่ยกำลังรักษาตัวจากโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายอยู่
ด้านอาเปี๊ยกอรัญญานะคะภรรยาของอาต้อยก็เดินทางไปตรวจรอบสองแล้วก็อยู่ในระหว่างรอผลตรวจนั่นเองนะ
คะซึ่งจากการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะบอกว่าตอนแรกไปเนี่ยตอนเข้าโรงพยาบาลอาต้อยก็ยังปกติดีอยู่นะคะ
แต่ว่าเมื่อคืนเริ่มไอแล้วนะคะเราต้องรอดูอาการกันต่อไปเนาะ
ก็ได้ออกมาชี้แจงผลของการตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอตรวจไปแล้วรอบหนึ่งไม่พบเชื้อก็เลยกักตัวอยู่บ้าน สิบสี่ วัน
แล้วก็ออกมาค่ะตรวจอีกครั้งเป็นครั้งที่สองนะคะเมื่อวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ผลออกมาว่าเธอนั้นติดเชื้อโควิดนั่นเองค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะช่วงวันที่ห้าเมษายนนี้นะคะกวางเองก็เดินทางไปตรวจรอบแรกมาแล้ว
เนื่องจากว่าช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยเธอได้ไปร่วมงานกับบุคคลที่เป็นโควิดนะฮะ
ซึ่งผลตรวจรอบแรกอย่างที่บอกไปว่าไม่เจอเชื้อค่ะ
แต่เธอก็ดีนะคะคุณผู้ชมกักตัวสิบสี่วันค่ะ
ก่อนจะไปตรวจรอบสองแล้วก็ผลออกมาเป็นบวกพบว่าเธอนั้นมีเชื้อโควิดนั่นเองค่ะ
ในกรณีนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
มันเพิ่งมาออกอาการเป็นยังไงล่ะโลกมันกลายพันธุ์ร้ายแรงเหมือนกันนะ
เอาไปดูครอบครัวนี้หน่อยละกันนะคะคุณฟูและคุณนาตาลีค่ะ
ส่วนใครที่เป็นห่วงครอบครัวของคุณฟุ๊กแล้วคุณนาตาลีนะ
คลอดลูกสาวมาได้ไม่ถึงเดือนคุณผู้ชม
คุณฟุ๊กออกมาแจ้งข่าวนะคะว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้คุณนาตาลีโพสต์อัปเดตผลตรวจรอบแรกของลูกสาว
ว่าไม่พบเชื้อนะคะแล้วก็ภาวนาขอเถอะ
ขอให้การตรวจครั้งต่อไปเนี่ยไม่พบเชื้อเหมือนกัน
แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะทางครอบครัวของคุณอาณานะคะ

โพสต์ภาพคู่กับสามีค่ะคุณเวย์ไทเทเนียมนะคะ
แล้วก็บอกว่าเธอเขียนแคปชั่นบอกว่า
พรุ่งนี้นะคะคุณหมอจะอนุญาตให้สามีคุณเวย์กลับบ้านได้แล้วค่ะ
ซึ่งพี่เวย์บอกกับพี่นานานะคะว่าพยายามหลับทั้งวัน
ให้ผ่านวันนี้ไปเร็วจะได้ถึงพรุ่งนี้จะได้เจอหน้าลูกแล้วนะคะ
ซึ่งคุณเวย์เนี่ยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ
ถ้านับจนถึงพรุ่งนี้ก็ได้จากออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็นับทั้งหมดเป็นเวลาทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกันค่ะ
ล่าสุดเลยนะคะสำหรับกรณีของนักคอมชวนชื่นนะคะตลกชื่อดังก็
เมื่อสักครู่นะคะลูกสาวคุณไอซ์ค่ะได้โพสต์ภาพนี้เลยค่ะ
ใช้จีคุณพ่อโพสต์นะคะอัปเดตอาการของนักคอม
แล้วก็ปรากฏว่ามีการติดเชื้อที่ปอดคือฝ้าขึ้นหนาเลยนะคะ
แล้วก็เบื้องต้นยังไม่มีไข้นะคะแล้วก็ล่าสุดเลยผลตรวจของคุณแม่
คุณแม่เอ๋ซึ่งเป็นภรรยาของนาคอมติดโควิดคุณผู้ชมนะคะ
ก็ต้องรอดูอัปเดตสถานการณ์ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีโรคประจำตัวก็อาจจะทำให้อาการออกชัดได้มากขึ้นนั่นเอง
เป็นกำลังใจกับทุกครอบครัวด้วยนะคะ
รวมไปถึงช่วงนี้ค่ะคนบันเทิงก็ต้องส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดยอดผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะสองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะคะพี่ท็อปแล้วก็พี่ไทยค่ะ
เดินทางไปรับบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทค่ะ
เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็เห็นบอกว่ามีหลายอย่างนะที่ยังขัดแคลนอยู่

ส่วนตัวเนี่ยทั้งคู่เลยเห็นบอกว่ารู้สึกห่วงพี่น้องชาวไทยมากเลย
แล้วรอบนี้เชื้อไวรัสระบาดกระจายเป็นวงกว้างเร็วมาก
ถามว่าพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเวลาลงพื้นที่เนี่ยกลัวไหม
เขาบอกเลยว่าไม่กลัวนะเพราะว่าตั้งใจจะช่วยเหลือให้ทั่วถึง

มีการวางแผนอย่างระมัดระวังมากที่สุดเลย
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง
พร้อมกับฝากกำลังใจถึงคนไทยทุกคน
บอกว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังตั้งกาดให้มัดมั่น
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันไปฟังเสียงพี่กันหน่อยค่ะ
เห็นเมื่อเช้าก็เห็นพี่ท็อปพี่ไทยทำโรงครัวแล้วเชอรี่

ว่าอาหารก็ต้องเป็นที่ต้องการเนาะเพราะว่า
คนป่วยเยอะก็ช่วยพี่หมอพยาบาลได้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
ไปดูต่อกันที่ซุปตาสาวใจบุญพี่อ้ำพัชราภากันบ้างค่ะ

แต่บอกเลยว่าถ้าอร่อยก็รีวิวให้โดยเฉพาะร้านเพื่อนสนิทเท่านั้นนะคะ

กินแล้วมันอร่อยก็อยากจะบอกต่อนะฮะ
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะก็มีแอคเคาน์เขาหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์
บอกว่าฝากร้านใต้โพสต์ขอฝากร้านถักดอกไม้หน่อยค่ะ
อุดหนุนคนพิการคนนี้หน่อยนะคะอยากขายช่วงนี้เงียบมากนะคะ
ไม่ได้ออกไปขายเลยอยากขายได้ขอเป็นค่าห้องอุดหนุนหน่อยนะคะ
เป็นงานถักฝีมือมีหลายรูปแบบนะฮะ
คือก็เป็นคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครตามไอจีพี่อ้ำเนี่ย
จะเจอคอมเมนต์แบบประมาณนี้บ่อยนะ
ก็ไม่ได้แท็กถึงพี่อ้ำโดยตรงหรอกแต่คุณรู้ไหมพี่อ้ำนะคะ
หลังจากเห็นข้อความดังกล่าวพี่อ้ำก็เม้นตอบกลับทันที
บอกเลยว่าได้ค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
พี่อ้ำก็ตามไปคอมเมนต์ในไอจีของเจ้าของโพสต์ด้วย
บอกว่าเห็นในสองรูปก่อนหน้านี้แล้วว่า อยากต้องการความช่วยเหลือพี่
ได้เดี๋ยวเขาก็จะช่วยไปนะคะสมัยนี้เนาะน้ำใจก็ส่งต่อกันได้นะคะ
คุณผู้ชมแต่ก็ตรวจสอบกันด้วยนะบางทีโลกออนไลน์สมัยนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็ซุปตาเล็กน้อยก็ช่วยได้ก็ถือว่าช่วยกันไป
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ